สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน
สนเวลา สวัสดีค่ะ

ให้เยอะ

เห็นคุณแม่ม้ากำลังจะมีผลงานตัวใหม่เร็วนี้

ขึ้น ขึ้นมาถึงกระดูก

เอาไว้ให้ดู กลางเดือนหน้า โอเค

ในโซเชียล แน่นอน นะครับ
นางก็คือเรียกว่าทำโซเชียลซะแบบมีสตุ้งสตังค์เข้ามาแล้วนะ

นะครับรู้แต่ว่าใส่ชุดว่ายน้ำ

มือไหนล่ะกลางวันหรือเย็น ใน

กรณีที่นายช่างนะครับบุกไปสังหารโหดนะฮะ
คือทั้งสามคนนะครับที่สถานีวิทยุกระจายเสียง

หรือว่าสวทพิศนุโลกนะครับ

แน่นอนนะครับว่าสาเหตุนั้นก็คือ
เนื่องจากทางนายช่างนายนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่พอใจเพื่อนร่วมงานนะครับ
ที่มักจะคอยต่อว่าต่อขานเขาอยู่เป็นประจำนะครับ

เป็นในช่างเครื่องส่งประจำสถานีวิทยุกระจายเสียง

หรือว่าสวทพิศนุโลกนะครับ
ไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงใส่ร่างของเพื่อนร่วมงานนะฮะ
เสียชีวิตสามรายด้วยกันบาดเจ็บอีกหนึ่งรายเบื้องต้นเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปก็น่าจะมาจากสาเหตุความเครียดนะฮะแล้วก็ปัญหาค้างคาใจกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ล่าสุดนะฮะวันนี้เลยครับวันที่ยี่สิบ
พันตรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิครับ
ท่านเป็นผู้กำกับการอยู่ที่สพเมืองพิศนุโลก

ชุดสืบสวนทั้งในและก็นอกเครื่องแบบประมาณห้าสิบนายครับ

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางการคุ้มกันอย่างหนาแน่นนะฮะ
จุดแรกนะครับในวิมนั้น
ใช้ปืนเนี่ยนะฮะไปยิงนายจิรวุฒิสุเมธเทพานันนะครับ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนนี้เป็นนายช่างไฟฟ้าอาวุโส
ขณะกำลังปีนบันไดปรับกล้องวงจรปิด
อยู่บริเวณห้องโถงด้านหน้าจำนวนสามนัดนะฮะ
จุดที่สองนะครับบริเวณห้องควบคุมเครื่องส่ง
ใช้ปืนนั้นยิงนายภูมิสารันพันภูมินะฮะ
อายุห้าสิบห้าปีคนนี้เป็นนายช่างอุโสเช่นเดียวกัน
ไปยิงเข้าที่แผ่นหลังทั้งหมดห้านัดด้วยกันนะครับ
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องจัดรายการวิทยุ
ซึ่งคนนี้ฮะแน่นอนเข้าไปแอบไปหลบอยู่ข้างในนะครับ
ก็โดนนายวิมเนี่ยตามเข้าไปสังหาร
ส่วนจุดที่สามนะครับไปยิงในปรุงจันแดงครับอายุห้าสิบหกปี
เป็นช่างเครื่องส่งนะฮะขณะเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสยิงเข้าที่ปาก นี่นะฮะ
ส่วนจุดที่สี่นะครับบริเวณด้านหลังอาคารของสวทพิษณุโลกนะครับ
ในวิมใช้มีดรวมถึงปืน
ยิงใส่ร่างของนายสานิทบุตรมังกูลอายุหกสิบปี
คนนี้ท่านเป็นผู้มนวยการอยู่ที่สวทพิศนุโลก
โดยใช้เวลาทำแผนทั้งหมดสามสิบนาทีนะฮะ
แน่นอนนะครับว่าสำหรับคนสุดท้ายที่พูดถึงก็คือผอรายนี้เนี่ยนะครับ
จริงแล้วพอเห็นเหตุการณ์เนี่ยพอก็พยายามจะบอกว่า

เราไม่ได้เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันนะครับ
แต่ว่าแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นมีการยื้อแย่งอาวุธปืนกัน
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะผอปีนหน้าต่างกระโดดหนีลงมา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพยายามวิ่งหนีนะฮะ
ปรากฏว่าในวิมเองก็ใช้ปืนยิงนะครับ
หลังจากนั้นมีการยื้อแย่งอาวุธกันก็เลยใช้มีดเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นก็ใช้วุฒิปืนเนี่ยยิงไป

นี่คือใน ตรงตรงจุดที่มีการไปไป สังหารในสานิต

ในวิมผู้ต้องหานะฮะท่านเปิดเผยนะครับบอกว่า
เคยนั่งนับหนึ่งถึงสิบจนถึงพันมาแล้วนะครับ

แต่วันที่เกิดเหตุตนเองเนี่ยนะครับนั่งกินยาอยู่ดี
นายจีรวุฒิโทรศัพท์เข้ามานะครับบอกว่า
ให้หาออสตินหม้อแปลงแกนอากาศ
ที่เอาไว้สำหรับใช้หยอดเสาไฟเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าบอกให้ไปหาให้
แต่เขากลับพูดเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ที่เขาตามหา
เนี่ยนะนั่งอยู่ก็ชอบทำหน้าบึ้งใส่
ส่วนในภูมิสารันก็เป็นคนชอบเสี่ยมนะฮะ
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยตนเองตามไปยิงจนตาย
ส่วนพอนี่พยายามต่อสู้แย่งปืน

และในส่วนคนเจ็บเอาจริงก็ไม่ได้มีเรื่องโกรธเครื่องอะไร
แต่เขาเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยต้องจัดการ
หลังทำภารกิจเสร็จก็โทรหาครอบครัว

เพราะตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะฆ่าตัวเองตาย

ขอให้ชดใช้กรรมก็คือเหมือนกับว่า
ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำทางกฎหมายเนี่ยนะครับ
ทางด้านพันธุรกิจเอกภาคภูมิก็กล่าวนะครับว่า

ในการให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี

การที่มีปัญหาระหว่างกลุ่มในช่างกับผู้ต้องหา

ประกอบกับสุขภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
จึงทำงานผิดพลาดและก็มีปัญหา

ก็โดนหัวหน้านั้นต่อว่าต่อขานบ่อยครั้งนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเป็นเรื่องของหายครับ

ส่วนเรื่องของการกินยาระงับประสาท

ไม่ว่าจะเป็นโรคหืดหอบโรคหัวใจ

ทางตำรวจเองแจ้งข้อกล่าวหา

รวมถึงมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ตำรวจได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันนะครับ

นับหนึ่งถึงสิบมาแล้วนับหนึ่งถึงพันก็ทำแล้ว

แต่ไอ้ล่าสุดเนี่ยมันทนไม่ได้จริงนะครับ

แล้วก็พยายามต่อว่าต่อขานนะฮะ

แล้วหลังจากนั้นอีกคนนึงแกก็บอกว่าคนนี้ชอบเสี่ยมชอบแบบพูดจาแบบต่างนานา
ให้แกรู้สึกไม่สบายใจต่างนานาเนี่ย
แกก็เลยหวังจะฆ่าสองคนนี้เท่านั้น
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเหมือนเลือดมันเข้าตาไปแล้ว
เจอใครก็ตามแต่ที่มาห้ามหรือพยายามจะมาแย่งอาวุธ
แกก็ยิงหมด เนี่ยนะครับ
ส่วนผู้หญิงนะฮะซึ่งเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับผู้ประกาศทางสถานีเองเนี่ย
ก็ออกอากาศอยู่นะฮะมีหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็วิ่งเข้าไป
พยายามจะไปหลบเขาก็ตามเข้าไปยิงตรงนั้นเสียชีวิต
แต่เขาไม่ได้ยิงผู้หญิงนะฮะเนี่ยครับ
ลองฟังเสียงทางคุณบิมดูครับ
อะไรหน่อยไม่ได้ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่คนที่ตายอยู่ข้างนอก อย่าไปยุ่ง ถ้าถ้ายุ่งกล้ารับผิดชอบไหม แค่คนที่ตายอยู่ อ่าใช่ อ่า นั่นคือคนที่เสี่ยม คือคนที่ตายอยู่ในซอกใช่ไหม อ่าอ่าอ่า คนคนคนไหน คนที่ตายอยู่หน้าข้างหน้าถูกไหม หัวหน้าช่างใช่ไหม ส่วนคนเล็กที่ตายอยู่ในซอก

คนที่เสี่ยม เขาก็ต้องการจะยิงสองคนนี้แหละครับ
ไปพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งอันนี้พูดถึงเรื่องของการทำงานกันไป
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยคนเสี่ยงที่จะตกงานเยอะมากทีเดียวค่ะ
ก็คือเรื่องของพิษโควิดสิบเก้านี่แหละนะคะ
นายทศพรสิริสัมพันธ์
เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

ก็มีการแถลงข่าวรายงานภาวะสังคมไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ระบุเลยบอกว่าผู้ว่างงานนั้นจะมีจำนวน สามแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ คน
หรือคิดเป็นอัตราการว่างงานในไตรมาสแรกนั้นอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุด
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุด
ซึ่งผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มีความเสี่ยง
อาจจะทำให้คนตกงานอยู่ที่แปดล้านสี่แสนคน
แบ่งเป็นแรงงานอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะคะ
ประกอบไปด้วยหนึ่งเลยก็คือแรงงานในภาคการท่องเที่ยว

ซึ่งมีประมาณสามล้านเก้าแสนคน
ได้รับผลกระทบจากการลดลงของนักท่องเที่ยวต่างชาติ

แล้วก็แม้แต่การท่องเที่ยวในประเทศเอง
ประมาณนะคะสองล้านห้าแสนคน

ก็ได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าเลยอันนี้
ต่อเนื่องมาจนถึงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จากการลดลงของอุปสรรคทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ทำให้แรงงานในภาคอุตสาหกรรม
จากทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าล้านเก้าแสนคน
คาดการณ์เลยนะคะว่าจะได้รับผลกระทบอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนคน
เยอะเลยนะ ส่วนสามค่ะการจ้างงานในภาคบริการอื่นอื่น เยอะมาก

หรือว่าสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มคนกันเป็นแบบจำนวนมาก
ซึ่งกลุ่มนี้มีการจ้างงานอยู่ที่จำนวน สิบล้านสามแสนคน
คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบประมาณ สี่ล้านสี่แสนคนค่ะ
ไม่น้อยเลย ซึ่งผลกระทบจากภัยแล้ง
ต่อการจ้างงานภาคเกษตรกรรมก็เหมือนกัน
ทำให้มีเกษตรกรได้รับผลกระทบจากภัยแรงทั้งสิ้นหกล้านคนเลยนะ

คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัตราการว่างงานจะอยู่ในช่วงร้อยละ
หรือตลอดทั้งปีมีผู้ว่างงานไม่เกินสองล้านคน

เพราะว่าหลายธุรกิจปิดเยอะมาก
ภาคเกษตรนี่เยอะมาก เพราะว่าภัยแล้งด้วย
แล้วรวมหลายอย่างกับผลโควิดเข้าไปด้วยประกวบเหมาะกันก็คือเยอะมากเลยค่ะ
แล้วเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวนี่นะเขาก็ตอนที่ช่วงหยุดโควิดอะ
เขาก็ได้ทำการพัฒนาเนี่ยจนกระทั่งแบบว่าเหมือนเตรียมพร้อมที่จะให้ไปเที่ยว
ซึ่งเขาก็หวังว่าก็คือให้คนไทยกันเองนั่นแหละ
ไป เที่ยว ใช่ เขาไม่ได้หวังว่าให้ต่างชาติเที่ยว ช่วยกันเที่ยวเอง อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะถามกลับไปว่าแล้วคนไทยเนี่ยกล้าที่ยังจะไปเที่ยวไหม

เพราะว่าสถานที่เนี่ยนะก็อยู่แถวพัทยาบ้างก็มีอะไรอย่างนี้
ก็หลายที่เหมือนกัน เนาะ ก็ ต้องช่วยกันอะอืม แต่ทีนี้
คือมันก็มีเรื่องของ การโหลดแอป
ของทางไทยชนะเนี่ยแหละ นะครับแต่ทีเนี้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ ใช่ไหม
อันนี้คือเป็นความที่ผมก็ยังไม่เข้าใจกับเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าในแอปของไทยชนะเนี่ยพอโหลดปุ๊บเนี่ยนะครับ
มันจะมีอันหนึ่งนะครับ
นี่นี่นี่อันนี้นะแอปแอปไทยชนะต่างนานาเนี่ย

มันมีการบอกนะครับว่า
ขอ เหมือนเข้าไปดู รูปของเราได้
แล้วก็ไปดูพวกไฟล์ต่างของเราได้นะฮะ

เนี่ยพอดีผมแคปเอาไว้อะอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ผมไม่เข้าใจเนี่ยนะ

ทั้ง photo ทั้ง media ทั้งไฟล์ต่างนานาอย่างนี้

คือหมายความว่าโหลดแอปเนี่ยเราต้องอนุมัติให้เขาเองเนี่ยนะฮะ
เข้าไปในโทรศัพท์เราได้เหรอในในในรูปเราได้

ฐานข้อมูลในโทรศัพท์น่าจะได้เพราะว่าเขาต้องมีว่าติดต่อเราได้

มันคือตรงนี้เป็นการขอดูรูป

ก็นี่ไง นี่คือแอปพลิเคชันไทยชนะ

จะขยายเพราะว่าตาไม่ค่อยดี
เวลาที่เราไปเช็คอินตามร้านค้า
ไม่ใช่เช็คอิน โหลด แอปพลิเคชัน ว่าอะไร พี่ อ๋อโหลดมาปุ๊บมีพวกนี้ขึ้นไม่ ไม่เอ่อ โหลดโหลด

แต่ตอนนี้เขาจะให้ใช้วิธีการโหลดแอปพลิเคชัน
เขาจะบอกเลยว่าให้อนุมัติให้เขาสามารถเข้ามาในโทรศัพท์คือดูรูปได้
แล้วก็ต้องไปทำแบบว่ายิงไอ้เนี่ยไทยชนะ

อันนั้นไม่เกี่ยวแต่ไอ้ที่เกี่ยวนี่คือแอปพลิเคชันที่คุณต้องไปโหลด

ก็คือเป็นแอปพลิเคชันก็รู้สึกในนั้นคือจะยิงด้วยแต่เขาใช้เป็นโหลดเป็นแอปอ๋อเหรอ

ตัวที่เรายิงบาร์โค้ดอะ

เพื่อตามว่าคุณอยู่ใน ห้างเวลา นั้นไหมแต่ คุณอยู่ นะตรงนั้นวันนั้น เวลา
ตัวไอ้ตัวแอปไทยชนะเนี่ยเดี๋ยว

มันจะรองรับเหมือนคนต่างชาติที่จะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย

คือเข้าไปดูได้อีกอ้าวแล้วไปโหลดมาแล้วยังไงอะ
คือบางทีผมมีระหงรหัส เออเหมือนให้เรายอมรับในข้อนี้แล้วให้ เออต้องยอมรับในข้อนี้
อย่างนี้มันใช่เหรออย่างน้อยก็ต้องออกมาชี้แจงกันก่อนไงว่า
คือขอทำไมแล้วเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ไง

ชัยชนะไม่ใช่แอปค่ะที่เป็นแอปคือปลอม
อ้าว อะไรก็นี่ไงเขาส่งมาอยู่นี่ไง เออคือเนี่ย
คือคนที่แสดงความคิดเห็นมาในแฟนเพจมา
ไม่แต่ดิฉันว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่นมะ
เราก็รอให้เขาปลดล็อกระยะสามแล้วเขาบอกมาตรการในการที่เราจะต้องปฏิบัติดีกว่า
ฉันว่ารอให้รัฐบาลเป็นออกมาประกาศดีกว่า
ตอนนี้เนี่ยนะหลายครั้งละที่ เรานะคิดเองเออเองไปเนี่ยเขาบอกว่าไป
น้องคนนี้เขาบอกว่าในในทวิตนะปกติการลงแอปจะขออนุญาตแบบนี้อยู่แล้ว
เช่นการเข้าถึงตำแหน่งการเข้าถึงกล้อง
แต่คนไม่เคยอ่านกันนี่นะฮะ

มันเป็นแอปพลิเคชันอันนี้ที่มันจะต้องมีการติดตามอะไรต่าง
มันเป็นของภาครัฐไงมันไม่ใช่ของของเอกชนไง
เป็นแค่แพลตฟอร์มไม่ใช่แอปค่ะ

นี่ นี่มันคือแอปพลิเคชันไทยชนะมันกำลังจะออกเป็นแอปไง
ก็เลยงงในนี้มีการตีกันอยู่ว่าไม่ใช่แอป

คือก่อนหน้านี้มันเป็นตัวที่ส่งเข้ามาในไลน์ถูกไหม
แล้วคุณก็เป็นแพลตฟอร์มที่แบบสามารถไปยิงตื้อตื้อตื้อ
แต่ตอนนี้เขากำลังจะพัฒนาให้เป็นแอปพลิเคชันไทยชนะ

นี่ค่ะมีคนให้ข้อมูลว่าเป็นแอปเป็นแอปพลิเคชันแล้วค่ะ

ใช่ทีนี้ไอ้ปัญหาก็คือว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมัน

ซึ่งมันไม่สมควรใช่ไหม
คือแต่จริงแอปอื่นมันก็มีแบบนี้นะ
เฟซบุ๊กสมัครอะไรเนี่ยมันก็เข้าอันนี้ได้เหมือนกัน

มันจะขออนุญาตเราก่อนว่าให้เข้าถึงแอป
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้อง
คืออย่าง Facebook เราไม่ต้องเล่นก็ได้
แต่อันนี้มันเป็นที่เราต้องไปไงอืม
แล้วเราต้องใช้ไงเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธมันได้อะ
ก็เขาคงไม่อยากให้เรามีความลับต่อไปแล้ว
เขาคาดการณ์ว่าถ้าสมมุติเกิดเราไปที่ไหน
แล้วเราแบบไปถ่ายรูปกับใคร
จะอยู่ในลิงก์เขาจะได้ตามตัวได้อีกอะไร
แล้วผมแก้ผ้าผู้หญิงแก้ผ้าถ่ายรูปแล้วเข้าไปดูยังไง

เรารู้แต่ตอนนี้นี่เอายังไง
ก็รอไปก่อนไหมอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย

เนาะ ค่อยตอนนี้เราเริ่มที่จะมีเรื่องราวทุกอย่างใหม่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสโควิดนี่ก็เป็นเรื่องใหม่มากซึ่งวันนั้นเนี่ย
คนเป็นคนเป็นหมอใครต่อใครก็ควานหาหมดว่าแล้วเราจะไปทางไหนกัน
ก็หาเหตุผลนู่นนี่นั่นเนี่ยก็เอาเท่าที่มันเป็นอยู่นะ
ณปัจจุบันทั้งหมดทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เราผ่านตรงนั้นมา
มันก็จะเริ่มมีเรื่องราวใหม่เกิดขึ้นมามันก็เป็นเรื่องใหม่อีกแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องค่อยที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับมันไป
ใช่ไม่ใช่ไม่ว่าอะไรกันก็ค่อยเป็นไป แต่ทีเนี้ยไอ้
พลิเคชันไทยชนะเนี่ยคือผมว่าพอดีว่าพอมันมันมันมันเป็นตัวใหม่
อย่างที่พี่ม้าบอกเนี่ยแล้วบังเอิญว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องมีอยู่ในเครื่องของเรา
เพราะว่าต่อไปนี้ไปไหนเนี่ยมันก็ต้องใช้แอปตัวนี้แหละ
ในการที่สแกนเพื่อที่จะเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องใช้อันนี้ในชีวิตประจำวัน
แต่บังเอิญว่าถ้าเกิดว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยพอเราเข้าสมัครในแอปไปปุ๊บซึ่งเป็นของทางภาครัฐ
แล้วบังเอิญว่าในนี้มันสามารถเข้าไปดูในไฟล์ต่างๆของเราได้ในโทรศัพท์เนี่ย
บางทีความเป็นส่วนตัวของเรามันก็อาจจะหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทางภาครัฐเองออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเหมือนกันว่า
สรุปแล้วมัน เออมันสามารถแก้ตรงนี้ได้ไหมคือเพราะเราจำเป็นต้องใช้ไง จะยังไง เออ ใช้สำหรับทำอะไร
แล้วประชาชนบางคนเขาก็มีเรื่องส่วนตัวของเขาหรือมีรูปที่เป็นส่วนตัวหรือแม้กระทั่งไฟล์ต่างๆนานาที่เขาแบบเก็บเอาไว้ในฐานเอกสารต่างๆที่เก็บไว้ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็แบบไม่ได้อยากให้ใครแบบแพลมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อยเป็นเปราะไปนะ

ซึ่งวันนี้จริงต้องบอกว่าตอนก่อนหน้านี้เรามีแบบค่าเป็นศูนย์ถูกต้องไหมคะ

แต่วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วค่ะคุณคะ
เป็นเลขสองตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเข้า

ล่าสุดมีน้องคนนี้ส่งมาน่ารักมากเลย

แกก็ส่งเข้ามาแกบอกว่าเขาโหลดมาใช้แล้ว อืม

นี่ไงล่ะเห็นไหม

เป็นหญิงโง่มาเพราะว่าดิฉันเป็นคนโบราณ

ไม่เป็นสาธารณะก็ได้ใช่ไหม
อันนี้อย่างที่น้องเขาบอกมาเนี่ย

นี่ถามแบบหญิงโง่นะใช่ไหม

รายการเราอยู่นะครับแล้วพอจะมีความรู้

จะได้แชร์เข้าไปให้เขาได้รู้กันว่าเออปัญหามันคือแบบนี้แบบนี้
เขาเข้าอย่างนี้หมดเหมือนกันนะครับ

คนบางเสียงเขาอาจจะแบบรู้สึกว่า
แต่พอมันเป็นของทางภาครัฐแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ทุกคน
อ่าแต่โอเคอย่างเงี้น้องเขาส่งมาอย่างเงี้น่ารักมากเลย
บอกว่าคือมันสามารถเลือกได้
เออ หรือมีข้อมูล อื่นๆส่งเข้ามานะจะได้แชร์กันนะครับ แสดงว่า
อาจจะต้องเป็นจากหน้าที่พี่หนุ่มกดแล้ว
เข้าไปข้างในก่อนแล้วอาจจะไปตั้งค่าอีกทีนึงแน่เลย

บอกว่าในเฟซบุ๊กก็กดยอมรับกันไม่เห็นกลัวกันเลยนะฮะ

ว่าแล้วนี่ไง อ่าคือคือ
คืออย่างเฟซบุ๊กก็อย่างที่บอกไป

บางคนเขาก็ไม่ไม่ได้เล่นหรืออะไรอย่างนี้เนาะ

อย่างมันก็คือหมายถึงว่าบล็อกได้สาธารณะได้

ไมโครโฟนกล้องถ่ายรูปครั้งแรก

ถ้าเราเลือกไม่ได้มันก็แค่เลือกรูปไม่ได้

อ่าอันนี้คุณพารุดีขอบคุณนะครับ

ส่งเข้ามาได้นะแต่อย่าด่าพวกพี่โง่นะ

ที่ดิฉันเป็นคนโบราณแล้วก็โง่
อย่างวันนี้ดิฉันไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการจะเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ต

ว่าจะยอมให้เข้าถึงกล้องรายชื่อรูปภาพ
อยู่ที่ว่าแอปนั้นจะทำอะไร

แกะแอปมาดูการทำงานได้เหมือนกันครับ อ่า

โอเคอันนี้คุณคุณวัฒนะส่งเข้ามาบอกนะ

ชัดว่าคือจริงแล้วมันมีการตั้งค่าได้

บายใจสุดเลย เพราะว่า อะ โอเค อันนี้ชัดเจนละ ส่งเข้ามาแล้วนะครับ ขอบคุณนะฮะ คุณไก่ไก่ตีศักดิ์เหรอเกียรติศักดิ์เออขอโทษไก่ตีศักดิ์

จะไม่มีการขอสิทธิเข้าถึงพื้นที่เก็บข้อมูล
มีแต่กล้องถ่ายรูปที่มีการร้องขอ

สำหรับคนที่โหลดเข้ามาแล้วยังไม่สบายใจ

แล้วก็เลื่อนไปปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ

คือตั้งค่าใช่ไหม อ่าโอเค ปิดไว้

ต้องเข้าไปตั้งค่าคุณแม่ จริง
เคเรื่องนี้จบไป

ไปทำไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปทำไทยชนะ
คนมารุมดิฉันทั้งหมดสี่คน

นางก็จะบอกกดนี่สิคะกดนั่นสิคะกดนี่สิคะ

จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบใหม่มาก
โอเคเอาเป็นว่าคนรุ่นเก่าก็อยู่อย่างนี้ไป
ส่วนคนรุ่นใหม่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ
เพราะว่าแน่นอนว่ามีการชี้แจงเข้ามาให้เราฟัง

แต่ตอนกดไปตอนแรกต้องอนุญาตเขาก่อน

อ่าว่าคุณจะไม่ให้เขาเข้าถึงอะไรก็กดเข้าไป

คนรุ่นดิฉันเนี่ยบางทีหงุดหงิดเรื่องแบบนี้
และมีหลายคนมากเนี่ยนะที่ฉันรู้จักและหงุดหงิด
ดิฉันก็อยากจะบอกว่ายังหุดหงิดเลย
เราต้องเรียนรู้สิ่งที่ใหม่เกิดขึ้น

ถ้าคุณหงุดหงิดเนี่ยคุณคงจะต้องตายไปจากโลกนี้ก่อนดีกว่า
เพราะว่าแบบใหม่มันมาแล้วจำไว้เลย
ไม่งั้นคุณแม่จะไม่มีหน้าที่สวยงามแบบนี้ใช่ไหมครับ บางเรื่องเนี่ย
เรื่องเนี่ยมันก็อาจจะมีทั้งคนรู้ทั้งคนไม่รู้

ก็แค่เรียนรู้ไปว่าเออเฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเท่านั้นเอง ใช่

ไม่เป็นไรพี่ไม่มีใครฉลาดตั้งแต่เกิดหรอก เออถูกฉันทำได้ฉันมีไอ้นี่ได้
ก็บุญแล้วนะ แต่ในเรื่องผู้นำศัลยกรรม
คุณแม่คือที่หนึ่งอะคุณแม่บอกอย่างนี้ เราฉลาดคนละ
เรื่องลูกถ้าทุกคนเหมือนกันหมดก็ไม่ใช่เป็นสัง
คมแล้วลูกเอ้ยแต่เรื่องนี้สิคะมัน เรื่องนี้จบนะอ่าโอเคเดี๋ยวไปเรื่องอื่นๆนะ
เผื่อจะส่งกันเข้ามาในทวิตเตอร์หรือว่าไลน์หน้าจอทีวีของไทยรัฐก็ได้นะครับ
วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมในแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน
ศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือสบคก็แถลงสถานการณ์การระบาดในประเทศไทยพบว่ามีผู้ป่วยยืนยันเพิ่ม สิบเอ็ด ราย
ผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันหกสิบห้า ราย
กลับบ้านไปแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดราย
ทั้งนี้เนี่ยนะคะผู้ป่วยรายใหม่ สิบเอ็ด รายเนี่ยอยู่ในสถานกักกันของรัฐนะคะ
เนื่องจากการเดินทางมาจากต่างประเทศทั้งอินเดีย กาตาร์ คูเวต
ในจำนวนนี้มีสามรายค่ะที่ไม่มีอาการป่วย
แล้วก็บางรายมีอาการแบบว่าจมูกไม่ได้กลิ่น
ก็ต้องแบบว่าตีกันไว้ก่อนนะคะแล้วก็ตรวจเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็พบทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดรายด้วยกัน
ก็ทุกอย่างก็มาจาก การเดินทางมาจากต่างประเทศด้วยกันทั้ง สิ้น นะคะ ต่าง ประเทศ ค่ะ อืม
ดังนั้นในประเทศเราก็ยังโอเคอยู่
ใช่ดีที่มีมาตรการที่แบบว่ากักตัวไว้ในสถานที่ของทางราชการก็เลยแบบว่าดีหน่อย
ดังนั้นเราต้องเราต้องระวังกันไว้ให้ตลอดนะคะ
มีเรื่องราวดีในช่วง ฤดูฝน ที่กำลังจะมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม หน้าฝน
เป็นช่วงของการออกไปทำงานตามปกติแล้วนะ
ก็มาเตรียมตัวนะคะให้พร้อมก่อนที่จะกลับไปรุยงานนอกบ้านกันเลย
ด้วยเทคนิคง่ายๆค่ะที่จะตอบโจทย์ของคุณเลยนะคะ
แม่บ้านพ่อบ้านนะคะที่จะต้องตากผ้าในที่ร่มเนี่ย นะ อืม
ฝนตกอย่างนี้ยังไงก็ไม่มีแดดใช่ไหมคะ
หรือว่าซักผ้าตอนกลางคืนกลับมาจากทำงานแล้วนะฮะ
ให้หมดความกังวลเรื่องกลิ่นอับรับมือได้ในทุกสถานการณ์แบบ smart
กลิ่นหอมสดชื่นติดทนยาวนานเลยทีเดียว
มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่แห่งการดูแลผ้าที่เรียกว่าตอบโจทย์ทุกปัญหา
เหมาะกับทุกฤดูการแน่ก่อนนะคะ
และคงความหอมยาวนานถึงหกเท่า
เพิ่มความหอมสดชื่นทำให้สวมเสื้อใหม่ตลอดทั้งวันเลยจ้ะ

ไม่ง้อแดดไม่กลัว ฝนไม่สนเวลา อืม
ก็ต้องผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ
มีกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมสนุกนะฮะ
โดยการตอบคำถามง่ายผ่านทางแฟนเพจที่ขึ้นอยู่หน้าจอในตอนนี้นะครับ
จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีโปรโมชั่นโดนกันนะครับ

สองกลิ่นใหม่หอมนะจ๊ะบอกเลย
มีคนส่งเข้ามาคุณบอกว่าอะไรนะ
แนะนำพิธีกรหาข้อมูลมาก่อนเล่าข่าวค่ะ
ตีโพยตีพายดูมาหลายๆข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ

คือเมื่อกี้นี้มันเป็นการแชร์กัน
ระหว่างทางรายการทางคนดูทางบ้านทางทวิตเตอร์
ถ้าเกิดว่าทางทวิตเตอร์ทราบเราก็ยินดีที่จะนำสื่ออันนี้
เผยแพร่ออกไปมันจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนกัน
เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ทุกคนหรอกครับ
บางคนมันก็ไม่รู้คนที่รู้ก็แค่ออกมาบอก

แค่เอามาสอบถามว่ามันเป็นแบบนี้มันคืออะไร

โหวตไทยชนะแล้วสั่งให้หยุดแบบแม่สีตาง
สั่งส้มมันจะได้หยุดไหมครับ

น้องแม่สิตังดังมากพี่ไปสัมภาษณ์กันมาอีกใช่ไหม

เออไม่ใช่ตอนนี้นะเดี๋ยวค่อยดูนะไม่ใช่ส้มหยุดนะ

โอ้โหเรื่องใหญ่เลยทีเดียว

แต่ตอนนี้กลัวน่าจะเละไปกว่าเดิม
เอาคุณผู้ชม ช่วงหน้ามีอะไรดีจ้ะ
บอกว่าเจอดีจนต้องเอาของมาคืน

โอ้โหเหรอ
เรื่องราวแปลกทั่วไทยกันบ้างนะคะ
วันนี้ไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังสะพานข้ามแม่น้ำยมสายเก่า
ทางโค้งสารเจ้าพ่อมะขามเท่าก็เป็นรอยต่อ
ระหว่างหมู่แปดและหมู่สิบเอ็ดจังหวัดสุโขทัย
หลังทราบข่าวว่ามีชาวบ้านเนี่ยออกไปหาปลา
บริเวณดังกล่าวที่เราพูดไปที่แม่น้ำยมนะคะ
พบเรือจมอยู่ในน้ำใต้สะพาน

มีเรือจมอยู่ใต้น้ำนะคะอยู่ใต้สะพาน
แล้วก็มีกอไผ่ทับอยู่
แล้วก็มีการทำพิธีนำเรือขึ้นมาจากใต้น้ำเพื่อนำไปตั้งไว้
ยังบริเวณหน้าสารเจ้าพ่อมะขามเท่า
เมื่อไปถึงเนี่ยก็พบว่าชาวบ้านจากทั่วสารทิศที่ทราบข่าวเนี่ยก็เดินทางกันมา
รอดูเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียว

พบว่าเรือดังกล่าวเป็นเรือต่อด้วยไม้พยอม

บริเวณส่วนหัวเรือหัก
จากการสอบถามชาวบ้านก็เปิดเผยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนหาปลามาเจอ

จากนั้นก็ได้นำกลับไปที่บ้าน
แต่เมื่อนำไม้พายกลับไปแล้วเนี่ยก็เจอเรื่องแปลก
คือร่างกายอยู่ดีก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนปกติ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะนำไม้พายกลับมาเนี่ยร่างกายก็ยังปกติดีนี่นะ
นอกจากนี้เนี่ยก็มีชาวบ้านอีกคนนึงค่ะที่มาหาปลาในช่วงกลางดึก
แล้วก็เจอหัวเรือซึ่งหากวางอยู่เนี่ย ก็นำกลับไปที่บ้านเหมือนกัน
เจอเรื่องแปลกจนต้องนำกลับมาไว้ที่เดิมค่ะ
หลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดออกไป
ก็มีบรรดาชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคเดินทางกันมาดู
โทรศัพท์ก็ต้องนำมาค่ะถ่ายรูปซะหน่อย
ได้เลขกันไปต่างนานาโดยเฉพาะเลขสามและเลขห้าค่ะ
ครับผม มากันเต็มที่มากเลย มาอีกแล้วเว้ย อ่าเป็นเรืออย่างนี้
เป็นเรืออะไรเนี่ยเรือสมัยไหน น่าจะเป็นเรือแบบว่า
ค่อนข้างมีอายุอยู่นะเขาไม่ได้บอกว่า
เป็นเรือชาวบ้านแถวนั้นล่ะแล้วไปไหว้
เออก็นี่ไง แต่เขามีเรื่องแปลก
ที่แบบคนเอาเศษอะไรต่างที่เป็นของเรือไป
แล้วก็เจอเรื่องแปลกจนต้องเอากลับมาคืน
ก็เลยกลายเป็นแบบ อืม เจอดีอย่างนี้เหรอ อ่านี่

นี่อันนี้ผมชอบผมขออนุญาตอ่านทวิตเตอร์นี้ผมชอบมากเลย
จากคุณขออนุญาตอ่านชื่อนะขออนุญาตก่อนนะ

จากคนที่ไม่รักดี
คนที่ไม่รักดีเขาเขียนว่าไงรู้ไหม
บีมแอบชอบนุ่น วงเล็บข่าวใส่ไข่

คนชื่อบีมแอบชอบนุ่นใช่ป่ะ บีมแอบชอบ
มีออมชอบนู่น ผมไม่รู้นะผมบอกให้แล้วนะผมถือว่าคุณส่งมา
ถึงข่าวใส่ ไข่ผมก็เลยพูดผ่านให้นะ เออ
บีมแอบชอบนุ่นใครชื่อนุ่นแล้วมีคนรู้จักชื่อบีมแล้วก็บีม
ทีมงานเราหรือเปล่าข้างหลังนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ในนี้เขากังวลแทนเขาบอกว่าถ้าเกิดแอปเนี่ยเข้าถึงโทรศัพท์ได้ทุกคนเนี่ย

เขากลัวว่าถ้าเกิดไปเข้าที่โทรศัพท์คุณมดดำ
เรื่องความลับของดาราก็จะออกมาหมดไงเขากลัวเขากังวล
กลัวความลับในโทรศัพท์คุณมดดำ มีแต่ลูกผู้ชายความลับอย่างอื่นไม่มีหรอก ใช่ แล้วอ๋อ ทุกอย่างอยู่ในนี้ ใช่ของคุณแม่เขาไม่ต้องผ่านแอปเขาคุยกันตัวตัว อืมไม่ต้องกลัวเรื่อง นี้ เออ เออเออ อ๋อนี่ ไงนี่ไงจริงๆด้วยถ้าไทยชนะต้องการ
เปิดเผยถึงการลดค่าไฟในเดือนหน้าว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนโยบายต่ออายุมาตรการช่วยเหลือด้านค่าไฟฟ้าทุกประเภท
ซึ่งจะครบกำหนดในเดือนพฤษภาคม เนื่องจากเริ่มเข้าฤดูฝน
ประชาชนใช้ไฟฟ้าลดลง ที่ผ่านมานี่นะคะก็ได้ออกมาตรการนี้
เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยทำงานกันที่บ้าน การใช้ ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนมันก็จะต้องเพิ่มสูงขึ้น อืม ใช่
ทำให้หลายบ้านเนี่ยนะคะถูกคิดค่าไฟแบบอัตราก้าวกระโดด เมื่อมาตรการครบกำหนดการคิดค่าไฟก็จะเข้าสู่ปกติ
อยากจะเตือนให้ประชาชนเนี่ยนะคะใช้ไฟฟ้าให้คุ้มค่า เปิดดูคู่มือการประหยัดไฟ ฟังให้ดี อือหือ

ขณะนี้เนี่ยนะคะนาย กุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานเนี่ยนะคะอยู่ระหว่างจัดทำมาตรการช่วยเหลือล็อตใหม่
รวมทั้งมาตรการฟื้นฟูประเทศตามนโยบายของนายสนธิรัตน์สนธิจิวงศ์
โดยจะเน้นกลุ่มเศรษฐกิจระดับรากฐานของประเทศรวมถึงภาคธุรกิจ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะใช้งบประมาณแบ่งเป็นสองส่วนนั่นก็คืองบที่กระทรวงพลังงานมีอยู่แล้วบางส่วน
โดยที่จะนำมาปรับวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะให้ตรงกับเป้าหมาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย จะต้องพิจารณาสามารถใช้งบประมาณ
จากเงินกู้พรกฉุกเฉินได้หรือไม่ ช่วยกันหน่อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้ขอบอก

นะคะแต่เนี่ยสิเดือนหน้านี่ลุยไปตั้งเยอะแล้วมั
เข้ามาแล้วทวิตเตอร์อันนี้ก็น่ารัก ชื่อกูไอโอม ชมพู่นะ ยังไงคะ อะไรวะ

โทรไปหาดีเจไงดีเจต้องพูดให้ เออเมื่อก่อนเหมือนดีเจไงเวลาโทรแบบไปหาดีเจเออรักคนนี้นะกัน บอกมาก็ได้เดี๋ยวบอกให้รักใครรักใครบอกมา โอมรักชมพู่โอมไหนกับชมพู่ไหนเนี่ย เนี่ยนะใครชื่อชมพู่นะมีแฟนชื่อ
มหรือคนรู้จักชื่อโอมบอกโอมรักชมพู่จากกูไอโอมนะเขาบอกมา เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะไทยรัฐทีวีแจ้งเพจดังตำนานผีละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ เมื่อวานนี้ กูให้โอม
นางสาวสุธาชินีภูรินชิน

แทนจากบริษัท Triple V Broadcast จำกัดนะฮะพร้อมด้วยทนายความ
เดินทางไปพบพันตรวจโทจักริดบัวรอดนะฮะ

กองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะฮะ
เพื่อแจ้งความเอาผิดตามพรบลิขสิทธิ์และอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ
รวมทั้งหมด หก ตอนไปเผยแพร่ซ้ำและลบโลโก้ของไทยรัฐทีวีออก
ทั้งยังแปะลิงก์ชักชวนเล่นพนันออนไลน์นะฮะเข้าข่ายละเมิดทำให้บริษัทนั้นเสียหาย
ด้านพันตำรวจโทจักริดกล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยได้รับเรื่องไว้พร้อมสั่งการให้พนักงานสอบสวน
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานจากนั้นนะครับจะต้องสอบสวนอย่างละเอียด
ก่อนส่งเรื่องเนี่ยไปที่กระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อสืบสอบสวนข้อมูลหาผู้ทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไป

แล้วก็อย่างนี้สมมุติเต็มเราจะมีโลโก้ข่าวใส่ไข่ใช่ไหมคะ
เขาก็ขยายขยายเพื่อให้ข่าวใส่ไข่ตกกรอบไป
แล้วก็จะเหลือสมมุติเฉพาะแค่หน้าหนูเนี่ยแล้วก็เอาแล้วก็เอา
แล้วก็เอาโลโก้ของตัวเองไปแปะไอ้ตรงนั้นยังพอทำเนานะ
แต่ไอ้การที่เอาไปทำเพื่อการผิดกฎหมายเนี่ย
ไปทำเพื่อความผิดความผิดกฎหมายโดยการที่เอาไปชักชวนเล่นการพนันเนี่ย
อันนี้คือก็ถือว่าไม่ดี นะครับ

หกตอนเลยเหรอ โอ้โหตอนมีตอนไหนบ้าง
มีตอนที่พี่หมีเพื่อนผีที่เล่าเรื่องผีใช่ไหมคะ
แล้วก็มีตอนอาจารย์จอมขมังเวททำของอะไรอย่างนี้

อีกสักนิดนึงนะฮะคุณแอรอนสี่เจ็ดแปดเก้าบอกว่าบอกรักนุษย์มากนะ

นี่บอกรักนุษย์มากแล้วก็นี่นะฮะคนนี้ผมชอบคุณบ่าวเท่า

เขาบอกว่าเขารักรถเมย์มาก
ถ้ารถเมย์แต่งงานกับคนอื่นผมจะไม่ดูรายการนี้อีกแล้ว เดี๋ยวก่

ไม่ได้ใช่ไหมคะแองจี้

จริงเหรอ

แต่งงานแล้วเหรอ ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ
รถเมย์จะบอกอย่างนี้ให้หมดให้หมดโควิดไปก่อนนะจะได้ไปงานได้

พี่หนุ่มขอรับตัวแทน
ไม่เอานะพี่ม้าผมไม่ยุ่งนะ ไม่มี

สักครู่เดียวค่ะ
ยาสีฟันพรีเมียมสูตรลดกลิ่นปาก
ไปค่ะ ก่อนจะไปเรื่องใดๆวันนี้เป็นธีมบอกรัก

บอกว่าพี่หนุ่มครับผมแอบรักมานานมาก
ป้อมรักเหมยนะหมูอ้วน

แสดงว่าแฟนอ้วนเลยเหรอ

บางคนก็อาจจะเรียกหมูอ้วนไงคุณแม่

อยากฝากบอกสื่อเหมือนพี่หนุ่มจังเลย

ไม่เป็นไรหรอก รักตัวเองไว้

จากคุณเบลลี่เกอร์อะไรเนี่ยนะ
นนกูรู้นะมึงดูรายการนี้อยู่
เพราะฉะนั้นมึงเอาสามร้อยที่กูยืมไปไอ้ที่มึงยืมกูไปเนี่ยมาคืนด้วย
เดี๋ยวนะคะทวงตังค์กันออกสื่อ

เพราะฉะนั้นมึงเอาสามร้อยที่ยืมกูไปเนี่ยมาคืนด้วยนะ

นนเอาไปคืนเพื่อนซะเพื่อนทวงผ่านรายการเลยนะ

ช่วงทัวร์ลงนำเสนอโดยคนหนุ่มกัญชัยวันนี้ ก่อนเลยเหรอ

มาลงผมนะอันนี้มันเป็นในข่าวนี่อย่างนี้นะครับ

คือใครกันหนอเมียดาราดังตีมึนเข้าไปใช้ห้องซาวน่าทั้งที่ประกาศห้ามเปิดใช้

มีเรื่องแซ่บมาให้ชาวเน็ตได้ทำการบ้านกันอีกแล้ว
เมื่อเพจดังอย่างเจ้าเดิมเนี่ยอย่างเจ๊มอยร้อย

พี่หนุ่มแล้วเขาเป็นคนอยู่ในแวดวงการไหมอะ

จริงเนี่ยนะนางก็ นะฮะทางเจ๊มอย

ที่เขาไม่อยากให้ตามเข้าไปในเครื่องเขาได้

แกก็เป็นคนที่รู้เรื่องเยอะที่สุดเห็นไหม

เกี่ยวกับพฤติกรรมของภรรยาของดารานุ่มชื่อดังคนหนึ่งนะครับ

เข้าไปใช้ห้องซาวน่าในฟิตเนสนะฮะ

ทั้งๆที่ยังไม่เปิดให้ใช้บริการ

เขาก็แจ้งแล้วนะว่างดใช้
พร้อมทั้งระบุข้อความถือว่าเป็นเมียดาราดัง
บอกว่าห้องซาวน่าเนี่ยยังไม่เปิดให้ใช้ก็ตีบืนแอบใช้
สมควรแล้วที่คนด่าเธอทั้งประเทศ
งานนี้นะฮะทำเอาลูกเพจเนี่ยถึงกับ หูผึ่งนะฮะถามจริง
รีบเข้ามาส่งการบ้านเดาอักษรย่อกันยกใหญ่
ซึ่งเจ๊มอยก็เตือนว่าเบาหน่อยนะ
เรื่องจริงเป็นอย่างไรต้องรอฟังความจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
เป็นคนนี้ นี่ นะครับว่ามาแบบนั้น
นะแล้วก็ว่า ห้ามใช้ใช่ไหมคะตอนนี้

นี่ดิฉันรอไปเล่นโยคะอยู่เนี่ยทุกวันยังไม่ได้เลย

เขาต้องรู้อยู่แล้วแหละก็เขารู้จักกับแม่มอยแม่เมยเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้รู้จักกับแม่มอย

ผมไม่รู้เขารู้ว่าผมรู้หรือเปล่า ว่าอ๋อส่วนเจ็ด
ตัวเจ๊มอยนี่อาจจะไม่รู้ว่าพี่หนุ่มรู้ว่าเขาว่าเขาเป็นใครถูกไหมคะ

จะว่าไปเจ๊มอยก็รู้ลึกไม่เท่าฉันนะ
เอาอีกแล้วคุณแม่ เจมาเจมา

เจ๊มอยก็ไม่รู้ลึกเท่าฉันใช่ไหม

ทักทายไม่ได้แบบนั้น
ร้ายนะมึง โอ้ยมีเรื่องไหนอีกเนี่ย เออ

เปิดรายชื่อ แปด อันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก
แต่ละคนนี้เรียกว่าเป็นแบบซุปตาทั้งนั้นเลยนะคะ
โหวตผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกปี สองพัน
ปรากฏว่าอันดับแปดตกเป็นของเจนนี่คิมค่ะ

อันดับเจ็ดเป็นของซองเฮคโย

อันดับหกโรเซแบ็คพิ้งค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย อะ อันดับ ห้า ค่ะ คิมจีซูจาก Blackpink น่า รัก
อันดับสี่สาวไทยของเราค่ะยา ย่าอุรัส ยานะจ๊ะ ใครคะ นั่น
อันดับสามตกเป็นของจือวีนะคะทไวท์
อันดับสองค่ะลิซ่าแบล็คพิง
และอันดับหนึ่งได้แก่ชนยจินค่ะนั่นเองนะคะ
รับบทสหายผู้กองยุนเซรี
อันนี้อันนี้จากจากเอเชียใช่ไหมเฉพาะเอเชียอย่างเดียว

ทั่วโลกเลยเหรอ ฝรั่งไม่ติดเลย ทั่วโลกเลย นี่

เนาะ ในเรื่องอะตอนแรกเขาไม่ได้ดูสวยมากนะเหมือนแต่มันจะสวยขึ้นเรื่อยๆใน
พอเล่นเล่นไปแล้วก็หยุดพักเดือนหนึ่งก็ไปตึกตึกตึกตึกแล้วก็กลับมาใหม่
แล้วก็ไปเล่นเล่นเล่นหยุดไปอีกสักเดือนหนึ่งแล้วก็ไปตึกตึกตึกตึกตึกตอนจบสวยเลยไงตามเรื่อง
บ้างคาแรคเตอร์ในเรื่องนะดีเรื่องนี้ก็สนุกสหายผู้กองยุ่นเสรี
มีคนบอกว่าฝากบอกรับน้องแบมแบมด้วยนะแต่เอาไม่ได้ตอนนี้อยู่ เกาหลี พอแล้ว

มนะน่ารัก นะครับ อยากไปอะอย่าพูดถึง เซเว่น
แล้วก็มีคนถามมาชอบแองจี้ค่ะเป็นลุคหรือเปล่าคะ
แองจี้แองจี้โอ้โห อะไร คุณแม่

หนูสาวยันเงาขนาดนี้ยังมองว่าหนูเป็นลูกอยู่เหรอคะ

ผมให้ดูเลยเนี่ยเขาส่งมาจริงๆเนี่ย บ้า ชอบแองจี้เป็นลูก

คุณดูเรากันไปแบบเพลิน ปิดเบรกก่อนดีกว่า วันหลังไม่ ผมชอบคุยกับน้องๆในทวิตเตอร์มากเลย
เดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรอะเริ่มงงแล้วชีวิตเนี่ย มีอะไรก็ดูเอาแล้วกันนะ
ไปค่ะ คุณแม่ ไปดูพี่โดมกันบ้าง
ใครก็ต้องอยู่บ้านกันมากที่สุดเลยทีเดียว
ล่าสุดโดมเขาก็เลยออกมาเปิดเผยนะคะ

ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกนอกบ้านอยู่ตลอดเวลานะอยู่บ้านนานๆไม่ได้เครียดนะรู้สึกว่ามันแบบว่าเหี่ยวเฉาไม่มีแรงบันดาลใจนะเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเขาก็ทำงานเลยนะเขา เจอโดมเนี่ยตั้งแต่สมัยยังเด็กเลยนะตอนนั้นไปโฆษณาสายการบินแห่งหนึ่งอะ ค่ะ
แล้วดิฉันก็ไปแต่งหน้านั่นแหละไปแต่งโดมอะตัวยังทะเมี่ยงอยู่เลยอะแต่หน้าตาน่ารักนะแล้วก็มีอาชีพนักร้องอย่างเงี้ยนะฮะ
ต้องเดินทางไปนู่นนี่ไปเดินทางไกลหลายที่อะไรต่างๆนานาแต่ช่วงนี้หยุดอยู่กับบ้านมันก็ดีเหมือนกันนะทำให้ได้พักผ่อน
เขาบอกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ชอบมากขึ้นนะจริงๆเวลาคนอยู่บ้านไปเรื่อยๆมันก็เริ่มติดบ้านแล้วเนาะชอบนะมีความสุขดีนะฮะ
ซึ่งก็มีเวลาอยู่กับภรรยาดีนะที่แต่งงานก่อนโควิดนะ
แล้วก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นก็เลยทำกิจกรรมร่วมกัน
ก็บอกเขาบอกเอางี้นะพักเอาไว้ก่อนยาวเลยเพราะว่า
เรื่องโควิดเนี่ยมันทำให้แบบว่าคือ
ถ้าสมมุติว่าเกิดแบบว่าท้องเทิงมาในช่วงนี้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ย

ทั้งเรื่องของการไปโรงพยาบาล
เรื่องของบุคลากรการแพทย์หรืออะไรอย่างนี้
ซึ่งก็อาจจะวุ่นวายอยู่กับการรักษาอะไรอย่างนี้
แล้วเราจะไปท้องเทิงทำคลอดก็กะไร

นี่สองพันสองราตรีรวมตัวโชว์สเต็ปฮูลาฮูลานะครับ

ลาฮุลาโชว์สเต็ปเท้าไฟกันแบบนี้นะ

น่ารักจริง

ปี สองพันสอง จะมาเวอร์ชั่นนี้ปี สองพัน
ก็ยังแซ่บเหมือนเดิมนะแต่ละคนดูแลรูปร่างตัวเองดีหมดเลย

แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจนะครับของข่าวใส่ไข่
ที่ทักทายเข้ามารวมถึงทวิตเตอร์ด้วย

เดิมเกมรับก็สนุกเดิมเกมลุกก็แฮปปี้ค่ะ